ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะด่าเด็กติดเกมเด็กติดเกม มาถึงจุดนี้แล้วมันก็ควรจะต้องไปให้สุดถูกไหม เหมือนผมอะผมชอบจ
มันก็เลยทำเป็นอาชีพได้ เราเราก้าวข้ามความเป็นแบบเป็นนักเล่นเกมอะมาเป็นนักกีฬา e-sport ได้ไง จะทำอะไรก็ทำไปให้สุดไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียใจ ก็ถ้าถ้าถ้าช็อตนี้ถ้าเราแชมป์เราก็รวยเลยครับ
ครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับ
ผมเจวรปัตรทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ Facebook ไทย
รัฐสปอร์ต อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ
ทำรายได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรมดูได้
จากเงินรางวัลในแต่ละโทรเมนต์

ซึ่งนักกีฬาไทยของเราก็ทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชม
และเรื่องสำคัญครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ
ทัศนคติและก็แนวคิดของน้องๆว่าต้องทำอย่างไร
ถึงจะให้พ่อแม่และสังคมรอบข้างเกิดการยอมรับ

ไปคุยกับน้องกันดีกว่าครับ
ก็คือเอาความสำเร็จพวกเรามาเล่าให้น้องๆฟัง
เผื่อหลายคนอยากจะเป็นนักกีฬาประเภทนี้
ซึ่งจริงหลายปีก่อนก็เกิดกระแสต่อต้านเยอะนะ

ผม น่าจะสองครับ ครับ ในน้องเล็กสุด สอง

เขาไม่ค่อยยอมรับกับเรื่อง

ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะด่าเด็กติดเกมเด็กติดเกม วันวัน ใช่ครับ อ่าอ่าอ่าเมื่อสี่ปีที่แล้วใช่พี่ก็ได้ยินบ่อยเอางี้กว่าไม่ต้องเริ่มต้นจากคนวงกว้างอะเอาที่บ้านเราก่อนตอนที่บอกว่าพ่อแม่ ผมนี่จะเป็นนักกีฬาอาชีพคือเล่นเกมเป็นอาชีพเขารู้สึกไง เขาก็ด่านะครับด่าไปเรื่อย ด่าด่าแบบ

มันต้องทำ แล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาดู อ่า
ครับ แล้วเราเราสี่คนเชื่อมั่นได้ไงว่าแบบ

ใช่ใช่ ต่างประเทศ ต่างประเทศเขาเงินดงเงินเดือนเขาก็เยอะกันอยู่แล้ว

หรือว่าเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ดูรายการอยู่ว่า
มันจะสามารถเนี่ยสี่ปีละ

เราคิดยังไงในช่วงเวลานั้น อืมก็

ตัวเองจะทำได้ ออกมาทำได้
แล้วช่วงนั้นคือมันคาบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน

ตอนที่ผมเริ่มเล่นก็ตอนนั้นก็เรียนมหาลัย

พอรู้แบบว่าการเรียนอาจจะไม่ใช่
แต่เล่นเกมเหมือนผมถนัด
แล้วผมก็เลยมาเล่นเกมแบบว่าทางที่ผมชอบอะอ่าครับ

ผมไม่ได้เอาการเรียนเข้ามานี่เลยครับ

ไม่เลือกเรียนนี่มันมันผิดหรือไม่ผิดนะ
วันนี้คือมีอาชีพแล้วไง
คือวันที่จะกลับไปเรียนเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเราพร้อมเราเราเรียนเมื่อ

ผมก็บอกทางที่บ้านเลยว่าเฮ้ยขอไม่ไม่เรียนละ

มันเริ่มแบบเริ่มมีเงินเดือนเริ่มมีผลงานมาหรือยังครับ

ตอนสี่ปีก่อนเงินเดือนมันยังน้อยครับผม
มันยังไม่พอเลี้ยงแบบว่าครอบครัวได้แต่เลี้ยงตัวเองได้

ทำถูกทานในสิ่งที่เราเลือกแล้วถูกไหม

แต่แต่ผมจะโชคดีหน่อย

จะมีสังกัดที่เขาค่อนข้างจ่ายหนัก

เราก็เราก็คุยแล้วไงเมื่อกี้เราก็ไปเรา ก็ ขิงด้วยเคยขิงไป

อ๋อตอนนั้นมันก็เลยกลายว่าเรารู้สึกว่ามัน มัน กล้าที่จะมันก็โอเคใน ระดับหนึ่งครับ

เพราะเขาก็เสนอตัวเงินมาค่อนข้างพอใจ

จริงๆมันก็น่าจะเหนื่อยนะมันเหมือนกับโอเค

ตายเยอะนะ ใช่ครับมัน เป็นเรื่องความเครียดมากกว่า มันจะเหนื่อยแค่

ตอนที่ แข่งครับ ความคิด ครับใช่สภาพจิตใจ

ความรู้สึกมันมันกดดันยังไงที่บอกว่าเครียดอะไรเงี้ย

ก็ยังจะพอสบายตัวอยู่ที่

หรือแข่งอยู่ที่แคมป์เก็บตัวอะไรเงี้ย

มันต้องใช้ร่างกายด้วยในการเดินทางไปสถานที่แข่ง

ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างปัญหาต่างๆทั้งเรื่อง
มือถือเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับ อ๋อ

ใช่ครับเนี่ย มัน มันจะเจอกับอะไรพวกเนี้ยที่แบบลืม โทรศัพท์

คอยนี่เราอะครับคอยกดเรา

เราไม่รู้ว่าต้องเจออะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้น่าเป็น ความยากของมัน อืมแล้วน้องเล็กสุดเป็นไงครับพอเข้าไปอยู่ในวงการนี้

เล่นเอาสนุกแล้วก็มีคน
เข้ามาชวนผมก็เลยไปเล่น พอ เนี่ย

เล่นกับพวกพี่เขาอะมันมันมัน มันสบายใจ
ผมไม่ได้ไม่ค่อยเครียดอะไรหรอก

มันเป็นประเด็นเหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ยมาแล้วต้องโอ้โหลำพังกูก็ลำบากแล้วกูต้องมามาแบกมาอีกอะไรเงี้ยเออ ใช่ครับใช่ครับ
มันคุยกันเพื่อความสามัคคีอะไรเงี้ยแลก เปลี่ยนกันยังไง เออ เหมือน
ส่วนมากมันจะต้องมีพวกผมอะพวกผมพวกผมจะค่อนข้างสนิทกัน
จะต้องมีแบบว่าคนกลางอะแบบว่ามาช่วยมาช่วยดูมาช่วยเปิดใจ คุยอะไร เงี้ย เปิดใจ
เพราะว่าผมมันสนิทเกินไปว่าไม่อยากแบบว่าพูดแรงๆอะไรใส่กันเงี้ยครับ
มันเดี๋ยวว่ามันทำให้เสียความมั่นใจอะไรอย่างนี้ เพราะเหตุการณ์แบบนี้ผมที่ผม ใช่

ต้องไปไปบอกน้อง อ๋อ ไม่ไม่ครับ
ยังไงเดี๋ยวก่อนน้องมาถึงน้องแบกพี่หรือไง ใช่ใช่ ไม่ใช่แบกแค่พี่ครับแบกพี่พี่พี่ แบกหมดแล้ว อ๋อ แบกแบกที่สุด
พอที่จะมากได้ แล้วเราคุยกันยังไงเรื่องพวกนี้คือโอเคเราอาจจะไม่ใช่ใครแบกใครแต่ว่า เออ
คือแต่ละคนอาจจะมีจุดเด่นที่มันแตกต่างอยู่แล้ว ใช่ครับ
แต่แต่แต่ผมมองว่าปัญหานี้มันเกิดจากการการกดดันของน้องที่
ตอนนั้นไปแข่งระดับต่างประเทศครั้งแรกแล้วน้องกดดันแล้วน้องพยายาม

อยากทำให้มัน ดีแล้วพอ แผนที่เราซ้อมมามัน ที่สุด ใช่ใช่
น้องไม่ไม่ไม่เล่นตามแผนเราซ้อมมามันก็เลยหลุดไปไกลไปหน่อยครับ
เออถามหน่อยไอ้พวกนี้มันมันต้องมีปงมีแผนกลยุทธ์ค่อนข้างเยอะมากนะ
จริงๆมัน น่าจะหลุดเหมือนพวกกีฬาพวกชีวิตจริงแทบไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำไปอะ ใช่ครับ

มันทำยังไงเวลามันแบบหน้างานมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย

เพราะเกมนี้มันยังไงก็ต้องวัดมันแก้แก้สถานการณ์หน้างานอยู่แล้วเกมเนี้ย
มัน คาดคาดเดาอะไรไม่ได้ อืม

ก็มันจะมีหน้าที่ของแต่ละคนอยู่ครับ ก็ตาม
ที่เราไปแข่งล่าสุดมาล่าสุดนี่คือรายการอะไร เอ่อ
ระดับระดับเอ่ออาเซียนถูกไหม เอเออ ใช่

มีสามคนครับ อ๋อสามคน อันนี้เราแข่งประเภทอะไรบ้างครับ
ก็มีทีมแล้วก็ประเภทเดี่ยวครับ

ผมผม ได้เหรียญ ทองแดงมา ใช่พี่เขาได้อ่า

บางทีมันจะแบบมันมีลูกเหลี่ยมลูกเก๋าอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกเนี้ยมันเห็นชัด ว่าถ้าเกิดใช่ครับ
น้องๆขึ้นมาใหม่มันก็จะแรงมากเร็วมาก
เพราะเมื่อก่อนนะที่แบบว่า

เดี๋ยวนี้แบบว่าเขาดูหาคลิปดู

รู้มาใหม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้ใหม่อีก อ๋อเฮ้ยมันกว้างขนาดนั้นเลยครับคือคืออย่างสมัยก่อนถ้าเราเล่นเกมเนี่ยมันคือมันต้องรอเราต้องรอไอ้บทสรุปอะที่มันออกมาเป็นเล่มอะ เดี๋ยวนี้คือพวกนั้นคือมันกลายว่าแต่ละคนก็จะมาสอนใช่ครับอืมครับผม
โอเคอาจจะเป็นวิธีการเล่นเหมือนกัน
แต่ว่าแต่ละคนอาจจะมีเทคนิคแตก ต่างกัน เทคนิค แตกต่างกัน

ได้ครับบ้านหลังเดียวบางบางทีมันจะมีเหลี่ยมที่แบบสามารถปีนได้นู่นนี่นั่น

คนที่แบบไปแกะนั่งทำมานี่คือสุดยอดเหมือนกันนะ

บางทีเราเป็นคนเล่นเองคือเราไปโฟกัสแต่การเล่น
บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปไปนั่งศึกษาเรื่องพวกนี้

จริงๆอาชีพนี้น่าน่าจะรวยมากๆเหมือนกันนะ
เพราะว่าอายุมันระยะมันยาวมากกว่าป่ะ

แล้วก็มีอีกอันหนึงก็ได้เป็นโค้ช เป็นเอาประสบการณ์ที่เรามีมามาสอนเด็กรุ่นใหม่มาเป็นโค้ชมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคราะห์อะไรบ้างฮะ อ๋อเกมอย่างนี้ก็มีนักวิเคราะห์เหมือนกัน มี ใช่ครับ

แล้วมันต่างต่างจากพวก สตรีมเมอร์ไงสตรีมเมอร์มันก็เหมือนกับคล้ายก็มันก็เอาพวกพวกวิธีการเล่นมันมาวิเคราะห์เหมือนกันปะ
ส่วนใหญ่สตรีมเมอร์เขาเขาเขาเขาจะเป็น

แต่ถ้าเกิดพวก analysis เงี้ยมันต่างกับพวกกับฟุตบอลยังไงอะ เหมือนกัน

ฟุตบอลเขาก็อาจจะเอาเทปการเล่นเอามาตัด
แล้วเขาก็จะไปดูวิธีการ ว่าเอออันนี้เป็นอย่าง นี้อันใช่ ใช่ใช่ ก็ประมาณใช่ครับ

ก็บันทึกมาเหมือนกันก็แล้วก็มาปักตักแล้วก็มาป้อนข้อมูล

ทางทีมก็มีนักจิตวิทยาเป็นหลักเลยครับ

อยู่ด้วยกันมาเนี่ย กี่ trophy ละความสำเร็จ ความสำเร็จ
ความสำเร็จจริงผมก็มองประมาณสักสี่ห้าครั้ง
แต่จริงๆเราก็ได้แชมป์มาเยอะ เลยแต่ว่ามัน เป็นรายการแบบว่า เล็ก ได้แชมป์มาเยอะแล้วครับเล็ก
ที่ว่ามันไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่โต อะไรแล้ว ไม่ official มาก
ใช่ครับ ใช่ ไอ้พวกนั้นจะได้เยอะแต่
เดินไม่ได้ แต่ ไม่เยอะ แต่ รายการใหญ่ๆก็จะมีก็จะ มีล่าสุดก็ได้มี แชมป์โปร ลีกกับ รอง แชมป์ที่ อืม มา แบบขวาได้ยินเสียงระเบิดลูกนี้ รอง แชมป์ สี่
ไหมนักกีฬาแบบของอีสปอร์ตอะว่าเฮ้ยอันนี้เราอาจจะแข่งแบบไม่ได้หวังผลมากจะไป peak รายการนี้วางแผนไว้อะไรเงี้ย มีครับ
เงินรางวัลค่อนข้างสูงก็ถ้าถ้าถ้าเจ้าช็อตนี้ถ้าเราแชมป์เราก็รวยเลยครับ

ใช่ครับ อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็คือเราก็ค่อยๆทำร่างกายไป ใช่

ไหนบิน กลางเดือนสิงหา มันมัน
มันเรียกว่าเป็นชิงแชมป์โลก ไกลๆได้เลยปะอ๋อ บินบิน

หกสิบแปดล้าน โอ้โห แต่แชมป์นี่แชมป์นี่ได้เท่าไหร่สัก หนึ่ง ไม่
ยังยังเขายัง ไม่ประกาศแต่ขั้นต่ำน่าจะสักยี่ ยี่สิบ สามสิบ

เยอะครับ เออยี่สิบล้าน ทีมฟุตบอลนี่ถ้าได้แชมป์มันได้สิบล้านเองนะ โอ้โหนี่ถือว่าเยอะมากกับมูลค่าการลงทุนถือว่าคุ้มค่ามากนะ เป็นนักกีฬา แค่ แค่

ทั้งประสบการณ์อะไรที่จะได้จะได้มาใหม่ แล้วก็เงินคือได้กลับมาแน่ๆครับ

เออจนพวกเราก็แบบโหพัฒนาขึ้นมาแล้วมันสามารถแข่งกันแบบ

อ่ามันเป็นเกมที่แบบว่าใช้ชีวิตรอดครับผม
แล้วมันแข่งแบบว่าเวลาเล่นเราต้องแข่งกับคนหนึ่งร้อยคนเงี้ย
เพื่อเราที่จะได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยมัน

มันคือการแก้สถานการณ์หน้าเกม มัน

เกมอื่นๆมันมันมันแบบแผนมันก็เล่นตามแผนเลยก็ได้
แต่ว่าพวกเราพอมันมีแผนมาก็จริง

มันต้องเปลี่ยนตามกลยุทธ์หน้างานไปด้วย

ว่ามันจะเป็นเกมเดิมแต่ว่ารูปแบบมันจะไม่ซ้ำ

เราจะเจออะไรข้างหน้าเราเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับ

อาจจะบอกอะไรกับน้องๆที่ที่มีความฝันจะเป็นนักกีฬา
คือคือตอนนี้อย่างที่เราคุยกันนะว่าตลาดมันคือแบบมันเยอะอยู่แล้ว
ทรัพยากรแต่ว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะ ไม่

ไม่ได้ ง่ายนะ เพราะเท่าที่พี่ดูแล้วเนี่ยคือเราก็ยืนระยะกันมาได้เนี่ยสามสี่ไม่ไม่ ง่ายครับ
ปีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่ เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วครับ
มันชอบจริงๆอะชอบการเล่นเกมจริงๆผมว่ามันไม่เสียความเป็นตัวตน
เหมือนผมอะผมชอบจริงๆครับมันก็เลยทำเป็นอาชีพได้
หมั่นดูคนอื่นไว้เพราะว่าเอาจริงก็ผมว่าเขาต้องพยายามค้นคว้าหาโอกาส
เพราะว่าโอกาสไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเราเองที่
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค้นคว้าหาโอกาสของเขาเองอะไรเงี้ย
ทีมส่วนใหญ่เขาจะเน้นผู้เล่นเก่าๆที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ผู้เล่นหน้าใหม่พอเอามาแบบมันจะตื่นสนามแล้วผลงานในซีซั่นออกจากมันค่อนข้างออกมาไม่ดี
มันอยู่ที่โอกาสแล้วก็ พรสวรรค์ ส่วนหนึ่งด้วยครับ
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเรามีพรสวรรค์หรือว่าหรือเราพยายามมาก
แต่ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลาผมว่ามันก็ ไปได้ยากเหมือนกัน เออ
มัน ไอ้ตรงนี้มันมีส่วนเพราะตัวผมเองก็มากับโอกาสเหมือนกัน นี่ก็จริง
มากับโอกาสได้รับโอกาสมาก็คว้าไว้
ก็รีบคว้าไว้แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับนะครับอะน้องเลครับคนสุดท้าย
ผม คือ คนเด็กรุ่นใหม่ที่อยากมาแข่งใช่ไหมครับ
ผมมองว่าถ้าถ้าตั้งใจที่จะเล่นจริงๆอะ ผมไม่ได้ห้ามที่จะไม่เรียนนะ
ไม่เรียนเลยก็ได้แต่ว่าเราต้อง เราต้องมั่นใจในตัวเองจริงๆว่าเราทำได้ ครับ
เราก็ออกจากจุดตรงนั้นมาเราค่อยเรียนใหม่ก็ได้
ไว้ก่อนไว้ค่อยต่อทีหลังครับ
เพราะว่าผมมั่นใจว่า ผมยังอยู่ตรงนี้ได้ยังอยู่ได้อีกนานครับ
ก็เลยพักไว้ก่อนค่อยไปต่อทีหลัง
ทั้งสี่คนพูดก็เนื้อหาก็แทบไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่

สุดท้ายแล้วคือมันมันต้องจริงจังทุกอย่างแหละ
ไม่ว่าจะ ทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับ ใช่ ใช่ครับ

คือถ้าเกิดว่าความฝันและความจริง

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องๆกำลังทำอยู่
ที่จริงๆวันนี้มันมันสร้างเงินแล้วแหละ แต่ว่าน้องๆอาจจะไม่ได้พูดมากกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะดูว่าเฮ้ย คุยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออต้อง ใช่ครับมัน เอางั้นผมว่ามันผมมองว่ามันเป็น

ช่วงนี้เราสามารถกอบโกยหาเงินได้ อะไรเงี้ ยเรา เราก็เลย หาเงินอ่าช่วงเรา
เลิก เลิกเรียน เพราะว่าช่วงเวลาเราอาจจะไม่มีแบบนี้เยอะ โกยได้ สั้นหน่อย อ่า ครับ
เรียนเดี๋ยว ค่อยไปเรียนต่อครับ ชีวิตมันมีครั้งเดียวอะจะทำอะไรก็ทำไปให้สุดไปเลย

ถ้าแบบว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้ก็

ที่แบบว่าคอย support คอยสนับสนุนพวกผมครับผม
จะได้ไม่พลาดข่าวสารการติดตาม หรือว่าผลการแข่งขันอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนี้ก็จะมีสองรายการที่จะเริ่มแข่งก็คือ
แล้วก็วันที่ แปด เดือนสิงหาพวกผมก็จะบินไปที่ซาอุ
ก็เป็นรายการใหญ่ในชีวิตของพวกผมเหมือนกันครับผม